ตุงเป็นงานศิลปะพื้นบ้านที่ยังคงอยู่ในวิถีชีวิตของชาวล้านนาทั้งในงานมงคลและอวมงคล
ตุงซาวายาวตั้งแต่สองเมตรถึงห้าเมตรถักทอเป็นลายสวยงามใช้สำหรับงานมงคลหรือถวายเป็นพุทธบูชา
ตุงชัยเป็นรูปสามเหลี่ยมมีลวดลายที่เป็นมงคลเป็นเครื่องหมายแห่งชัยชนะ
ตุงแดงทำด้วยผ้าสีแดงเท่านั้นชาวล้านนาจะใช้สำหรับงานอวมงคลถอนเอาสิ่งไม่ดีออกไป
ตุงสามหางทำด้วยผ้าหรือกระดาษใช้นำหน้าศพไปสุสานอาจเปรียบได้กับปริศนาธรรมหมายถึงกิเลสกรรมและวิบากหรืออนิจจังทุกขังอนัตตา ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหา